วันนี้ขึ้นเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ

นี่ยกย่องนายดาบฮีโร่
ภาพตรงนี้นะครับเข้าช่วยสองพี่น้องพ่อซิ่งตกคลองปั๊มหัวใจฟื้นชีพนะครับ
เพราะว่านุ่มเพชรบูรณ์ขับรถกระบะพาภรรยาแล้วก็ลูกน้อยรวมทั้งสิ้นในรถ
หกคนออกจากจังหวัดพยาวมุ่งหน้ากลับบ้านที่จังหวัดเพชรบูรณ์
ระหว่างทางผู้เป็นพ่อซึ่งเป็นคนขับนะคุณ
หลับในครับทำให้รถเสียหลักตกคลองริมถนนพิศนุโลกอุตรดิษฐ์
หงายท้องจมน้ำแล้วคุณ
ในรถมีพ่อมีแม่มีลูกสี่คน
ลูกวัยสิบสามขวบวัยหกขวบวัยหนึ่งขวบและวัยห้าเดือน

ตอนที่รถกำลังค่อยจมลงไป
และลูกน้อยทั้งสามคนยังติดอยู่ภายในรถ
เหตุการณ์นี้นะครับนายปัญญาปิ่นแก้ว
ขับรถพาครอบครัวก็คือนางสุรีรัฐภรรยา
แล้วก็ลูกสี่คนอายุตั้งแต่ห้าเดือนถึงสิบสามขวบ
เดินทางจากจังหวัดพยาวกลับบ้านที่อำเภอชนแดน

ระหว่างทางนะครับเกิดหลับในรถเสียหลักตก
ถนนพลิกคว่ำลงไปในคลองลึกประมาณสองเมตรครึ่ง
ริมถนนสายพิศนุโลกอุตรดิษฐ์
หมู่แปดที่ตำบลบ้านป่าฝั่งขาเข้าเมืองพิศนุโลกนะครับ

รวมทั้งเด็กหญิงเพ็ญนภาซึ่งเป็นลูกสาวคนโตวัยสิบสามขวบ
สามารถที่จะว่ายน้ำตะเกียกตะกายออกมาจากรถได้
แต่ว่าลูกอีกสามคนนะครับ
ซึ่งเป็นน้องวัยหกขวบวัยหนึ่งขวบและวัยห้าเดือน
คุณคือติดอยู่ภายในรถ
ผู้เป็นพ่อก็คือนายปัญญานะครับต้องดำน้ำลงไป
เพื่อจะช่วยลูกน้อยทั้งสามคนขึ้นมาจากรถให้ได้
และสุดท้ายช่วยขึ้นมาได้หมดนะ
ทั้งหกชีวิตไม่สามารถว่ายน้ำเข้าฝั่งได้คุณ
นั่งอยู่บนส่วนของรถที่โผล่พ้นน้ำ

และปรากฏว่ามีเด็กวัยหนึ่งขวบกับเด็กวัยห้าเดือนเนี่ยคุณ
ชีพจรเนี่ยหมดไปแล้วนะ นะครับหัวใจไม่เต้นแล้วนะครับ ขณะนั้นเองดาบตำรวจประทีปมีอุดรผู้บังคับหมู่สถานีตำรวจทางหลวงสาม อืม ค่ะ
และครอบครัวของนายปัญญากอดกันกลมนั่งอยู่บนรถส่วนที่พ้นน้ำก็เลยรีบลงไปช่วยทั้งหมดขึ้นมา
และดาบตำรวจประทีพและดาบตำรวจธนงศักดิ์นะครับ
ก็พยายามช่วยปั๊มหัวใจ
เด็กน้อยอายุหนึ่งขวบกับเด็กน้อยอายุห้าเดือน
จนกระทั่งหัวใจเต้นอีกครั้งหนึ่งคุณ
แล้วก็รีบพาหนูน้อยแล้วก็คนในครอบครัวทั้งหมดทั้งหกคน

ดาบตำรวจประทีบมีอุดร

ได้รับการยกย่องว่าเป็นตำรวจฮีโร่
ประจำจังหวัดพิศนุโลกเลยนะคุณนะ

เพราะรีบกระโดดน้ำลงไปช่วยเหลือครอบครัวนี้
ทำให้หัวใจของเด็กเต้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ในโลกโซเชียลเขาก็แชร์กันไปมากมาย
ยกย่องดาบตำรวจทั้งสองนาย
กลายเป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเลยนะครับ
ใช่ค่ะนำข่าวดีของตำรวจมาให้ได้ติดตามแบบนี้
ได้เป็นกำลังใจให้กับผู้พิทักษันติราชในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะคะ